สวัสดีครับข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้
เราต้องเบ่งพลังทำกันอยู่สองคนในวันนี้
แล้วก็มีแองจี้คนหนึ่งยังอยู่กับเราด้วยนะฮะวันนี้แองจี้อยู่กับเรานะ
ช่วยดูหัวแอนจี้กันด้วยค่ะ
นะครับโอ้โหเป็นพัดนะจ๊ะ
มีเหตุผลไหมคะพัดโชคร้ายให้ไปไกลพัดไต้ฝุ่นไปด้วย
คือคืออย่าง นี้วันนี้เนี่ยคุณรถเมย์ต้องมาแต่ว่าตอนนี้รถติด มากๆนะ ยังมาไม่ถึง เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง นะครับ อืม ครับเนาะ มาก ฮะ ปกติ นะ ตอนนี้เรามาดูข่าวแรกกันนะคะ เป็นข่าวที่น่าปลื้มปิติของ ประชาชนชาวไทยค่ะนั่นก็คือพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์
นักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยทรงพระปรีชาสามารถนำทัพนักกีฬาไทยนะคะนักกีฬาขี่ม้าไทยเนี่ย
คว้าเหรียญเงินจากประเภทศิลปะการบังคับม้าประเภททีม
ในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่ประเทศมาเลเซียค่ะ
การแข่งขันครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า ที่ประเทศมาเลเซียนะคะกรุงกัวลาลัมเปอร์พระองค์เจ้าพระเจ้าหลานเธอพระองค์
ริวัณวรีนารีรัตน์ทรงขี่ม้านำทีมชาติไทยนะคะด้วยพระปรีชาสามารถเนี่ยนะคะซึ่งในทีมนี้ก็ประกอบด้วยนายเฉลิมชาญยศวิริยาพานิชนางสาวพักจิรา ธงพักและนางสาวอารีอาริณัฐฐาชวตานนท์นะคะ ครับผม ครับ
ซึ่งคว้าเหรียญเงินมานะคะทั้งทีมเลยจากจากประเภทศิลปะการบังคับม้า
อันนี้เป็นแบบสวยงามนะซึ่งประเภททีมมีคะแนนรวม
นี่คือที่สองนะคะที่หนึ่งเนี่ยเป็นมาเลได้ไปได้คะแนนรวมสองหนึ่ง
แล้วก็ที่สามสิงคโปร์ก็ใกล้ๆกันเนาะสองศูนย์หนึ่งหมายถึงประเทศนี่อยู่รวมเลยใกล้ๆกันเลย
ต่อกันในประเทศเราใช่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าระหว่างพิธีรับเหรียญนั้นพระเจ้าหลานเธอ
ท่านทรงนำพระบรมชายลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ
มากอดอย่างแนบแน่น ซึ่งภายหลังการแข่งขันนั้นก็ทรงประทานสัมภาษณ์ว่า
ตอนที่ดีใจที่สุดคือตอนที่ได้กอดพระบรมชายาลักษณ์แล้วเราก็นำเหรียญนั้นมาวางกับท่านเหมือนถวายให้
ซึ่งปกติ เวลาเรามาแข่งเราได้เหรียญแบบนี้ พระองค์จะทรงคล้องให้ แต่มันคงไม่มีวันนั้นอีกแล้ว
เหมือนเป็นการทำให้ท่านได้รู้มันไม่มีคำพูดใดที่จะสื่อออกมา
เราคิดว่าคนไทยทุกคนเข้าใจในสิ่งที่เราทำและเข้าใจความรู้สึกนะตอนนั้นมันสุดๆ
จนน้ำตาเกือบไหลออกมา แต่พรุ่งนี้ยังเหลือแข่งอีกหนึ่งวันก็มาลุ้นกันต่อไปนะคะ
ท่านผู้ชมเห็นแล้วนี่นะคะทรง มีน้ำตาไหลนิดนึง
สมเด็จพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัฐเนี่ย
ตัดขอบคุณคนไทยทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้ท่านนะคะ
ขอบคุณทีมงานสตาร์ฟโค้ดและม้าปรินส์ชาร์มมิ่ง

จะขอสู้จนนาทีสุดท้ายเลยนะคะ
ในการแข่งขันขี่ม้าครั้งนี้นะคะเป็นครั้งที่ ยี่สิบเก้า

พระองค์เนี่ยแข่งขันจะแข่งขันต่อในประเภทบุคคล
ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ สิงหานี้

ที่กัวลาลัมเปอร์เราก็ขอส่ง
กำลังใจ กำลังใจไปถวายท่านค่ะดีใจอะปลื้มอะ
เห็นท่านกอดพระบรมชายลักษณ์แล้วก็เอาเหรียญติดนิดนึง

ยอดมากนะครับก็เป็นกำลังใจนะครับ

เอาที่สบายใจกันกันแล้วกันนะครับเอามาเรื่องนี้กันบ้างนะฮะ
รัดนะฮะแล้วก็หวังที่จะกลืนป้าลงไป

คืออย่างนี้งูเหลือมขนาดใหญ่นี่นะโผล่ฉกนะครับ
ก่อนรัดขาป้าวัยหกสิบห้าปีที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยนะครับ
ขณะเดินเข้าสวนเก็บมะนาวนะครับ
ไปคนเดียวไปเก็บเนี่ยนะฮะคือบอกไม่มีใครช่วยเลย
สุดท้ายแล้วต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับ

แล้วก็วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยทีเดียวนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นเรียกญาติบอกให้ช่วยนำส่งโรงพยาบาลหน่อย
พบขาถูกกัดเป็นแผลเวอะเลยนะครับ

ป้าคนนี้เขาชื่อว่าบุภากุลกดีนะครับ

เป็นชาวบ้านอยู่ที่ตำบลจรเข้ร้อง
อยู่อำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองนะฮะ

ได้ถูกเจ้างูเหลือมขนาดใหญ่ที่หิวโซเนี่ย
เข้ามาทำร้ายไล่กัดที่ข้อเท้าซ้ายของเขา
พอกัดเสร็จนี่นะเขาบอกว่าโอ้โหเป็นแผลขนาดใหญ่เลยนะครับ
แล้วก็ใช้ลำตัวลัดที่ขาของตนเอง

แต่โชคดีนะที่ป้าเนี่ยยังดิ้นหลุดออกมา

นะครับแล้วก็ใช้มือเนี่ยนะฮะง้าง
ง้างไอ้เจ้าเจ้าตัวงูเนี่ยนะครับ
ให้หลุดแล้วตัวเองก็พยายามจะวิ่งหนีนะครับ
พอวิ่งวิ่งวิ่งออกมาเนี่ยประมาณใช้ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีนะ

แล้วก็ไปหลบซ่อนตัวอยู่ในสวนนะฮะ
เขาบอกว่าเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่กว่ายี่สิบกิโลกรัม

ก็เลยหลังจากนั้นก็ได้มีการไปจับตัวเจ้างูตัวนี้
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปนะครับ
คือนางบุภาได้มีการเล่าให้ฟังนะตนเองเนี่ย
ไปเก็บใบมะกรูดแล้วก็ลูกมะนาว

ไปแบบนี้แกก็ตกใจหันไปดูโอ้โหคุณพระเป็นงูเหลือมตัวใหญ่มาก
อ้าปากฉกกัดที่ขาซ้ายเลือดนี่พุ่งทะลักเลย
หลังจากนั้นก็ป้าก็ล้มลงงูมันก็ลัดเลยลัดลัดขา
ป้าก็ง้างงูออกง้างเท่าไหร่ก็ไม่ได้สุดท้าย
สุดท้ายดึงนี่ดูดิฮะตัวยาวขนาดนี้
มันรัดป้าจนแบบว่า
คือกัดด้วยคืองูหลามเนี่ยไม่ค่อยมีข่าวว่ากัดนะ
มันเหมือนหัวมันเล็กกว่า ยังไงแ ต่อีเหลือมเนี่ยดุกว่าหลาม กัด นะ
ใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะป้าหนีรอดมาได้แล้วก็ไปเรียกให้ลูกตัวเองช่วย
แล้วญาติพี่น้องก็เลยนำส่งที่โรงพยาบาลชายโย

ดำชอบจัดการมดดำไม่ชอบจัดงานมดดำชอบกินงู

มาแล้วน้องรถเมย์ รถติดไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ จะเหลือราคาสดเลยค่ะคุณค่ะ นี่นั่ง นี่นั่งนี่นั่งมอ

อยู่ตรงเพลินจิตค่ะวันนี้สุขุมวิทย์ตกหนักมากทีเดียว
แต่วันนี้บอกมาพร้อมกับข่าวดังเลย
คนอยากรู้นี่ ที่คนเขียนบอกอยากรู้ข่าวคุณเจนนี่ใช่ไหมคะ ใช่

ก็ประกาศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่มีข่าวลือออกมาสักระยะหนึ่งว่า
ตกลงความสัมพันธ์ระหว่างคุณเจนนี่เทียนโพสุวรรณกับคุณกึ้งเฉลิมชัยเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็ไปเจอคุณเจนี่คุณเจนี่ก็เลยเปิดปากบอกถึงความสัมพันธ์นะคะ
บอกว่าตอนนี้ก็ไม่ได้คุยกันแล้ว

เขาก็ไม่ได้ประกาศเป็นแฟนตรงนะ

เรียกว่าแบบอังไงอัง

อุ่นอังกัน ต้องบอกว่า
การกระทำของเขามันทำให้เป็นคำตอบในการตัดความสำคัญ

เขาบอกต่อไปว่าส่วนที่มีข่าวลือเรื่องมือที่สามนั้น
บอกเลยว่าไม่ขอพูดถึงรายละเอียดเพราะว่าตนไม่อยากจะกล่าวถึงบุคคลอื่นนะคะ
เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย

บอกว่าได้มีโอกาสปรับความเข้าใจกันหรือเปล่า

ไม่มีอะไรจะต้องเคลียร์แล้ว

สถานการณ์แล้วก็อะไรหลายอย่าง
ที่ทำให้ตนรู้สึกว่ามันชัดเจน
แล้วก็พอได้เห็นก็ไม่อยากจะเคลียร์แล้ว

ถ้าไม่พูดเรื่องบุคคลที่สามก็มักจะมี

พอได้เห็นไม่อยากจะเคลียร์อะไรแล้ว
อย่างที่เคยบอกว่าไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเรื่องส่วนตัว
แต่ว่าตอนนี้ตนไม่มีใคร

เพราะว่าไม่มีใครที่จะมาช่วยเราตรงนี้

ฉะนั้นเนี่ยตัวเองก็ต้องชัดเจนนิดนึงว่าตอนนี้เราเคลียร์ชัดเจนแล้วนะคะ โสด บอกเลย ว่าโสดอะ เมื่อถูกซักอีกเหมือนว่าความรักเนี่ยไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่เลยคุณเจนนี่ก็เลยบอกว่าตนไม่ได้ผิดอะไรนะ จริงๆตน เป็นผู้โดนกระทำมากกว่า อะ ส่วน ตัวเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงไม่รู้จะโทษใครก็ว่า เห รอ นี่ไงอ่า อืม เห็นไหมแสดงว่าต้อง มีคนที่ สาม อืม

แต่เมื่อถามว่าเข็ดกับความรักไหม
คุณเจนี่ก็บอกเลยบอกว่าเหนื่อยใจมากกว่า
แล้วก็ยอมรับว่าเสียใจกับความรักครั้งนี้นะคะ
ส่วนตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับรักกับใครใหม่

วุ้นสนิทกับสาวใหม่ของกึ้งหรือเปล่า

ขอถอยออกมาเพราะว่าเจ็บทั้งคู่ไม่รู้ล่ะอันนี้
มั่นใจว่าคิดดีแล้วตอนนี้ขอใช้เวลาเยียวยาหัวใจ
คือมันคงมีอะไรหลาย
ในแง่ของการเสพข่าวมา

ไม่รู้ว่าวุ้นจะยังเป็นเพื่อนเจนไหม
ก็คือว่ามีคนขุดคุยแล้วก็ตามสืบ
บอกว่าสาวคนนั้นคนใหม่ของคุณกึ้งเนี่ย
เป็นเพื่อนอยู่ในแก๊งของพี่วุ้นเส้นอีกแก๊งนึง
คืออย่างนี้เท่าที่ได้ตามข่าวบันเทิง
นี่ไม่ได้เป็นข่าวจากเรานะต้องบอกก่อนนะฮะ

ชอบไงสารแน ขอไปหน่อย
เขาก็มีข่าวลงมาบอกว่าคุณทางคุณ
ตัวฝ่ายคุณกึ้งเนี่ยนะฮะก็มีผู้หญิงคนใหม่เนี่ยมาชอบ

นู่นนี่นั่น เพราะว่าเจนเนี่ยไม่ออกงานคืน
คุณเจนเนี่ยคุณเจนี่เนี่ยไม่ค่อยชอบออกงานกลางคืน

แล้วพอสรุปว่าคุณก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาสนิทกับทางคุณกึ้งถูกไหมฮะ
พอหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการประกาศตัวว่าคบกับคุณกึ้ง

หรือ สักอย่างนะ ประมาณอย่างนั้นอันนี้ผมไม่ทราบไม่ได้ลงรายละเอียด มัน เลยเป็นเรื่องเป็นราวกันไปใช่ไหม
เพราะว่าอ่านเข้ามาเสพเข้ามาเหมือนกัน
อย่างนั้นทีนี้ทางก็เลยเป็นข่าวมาที่มาของของเรื่องข่าวที่มันมีการเลิก
เข้ามาเนี่ยบุคคลที่สามเนี่ยรู้จักกับคุณวุ้นเส้นด้วย
ของผู้หญิงอันนี้พูดตรงนะว่าเวลามีอะไรอย่างนี้

พอมันหายหายไปก็ขี่คล้ายกันไปได้ถ้าเป็นเพื่อนสนิทกันนะ

เพราะว่าเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยผู้หญิงนะฮะจะมี
กฎข้อหนึ่งว่าเราจะไม่เป็นแฟนกับแฟนเก่าของเพื่อน อันนี้เป็นกฎที่ไม่ได้เขียนไว้ เพราะมันอยู่ในสมมติสมมติว่ารถเมย์กับพี่อายุเท่ากัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่มีแฟนแล้วแฟนพี่ไปเช่ารถเมย์เนี่ยเราต้องเลิกเป็นเพื่อนกันหรือไม่เธอ
ก็ต้องไม่มาเอาแฟนฉันเพราะไม่งั้นมันมองหน้ากันไม่ จริงๆหนูว่าผู้ชายก็เหมือนกันเอาจริงพี่ไม่ใช่แค่ผู้หญิง อุ้ยแต่เพื่อนผู้ชายพี่มันก็
มั่วอยู่ในกลุ่ม แต่ตอนนี้คือคนก็ไปจับเป้าที่ประเด็นว่า ใช่ไหมคะ
ในเมื่อเขาไม่เกี่ยว
ก็นี่ไงที่บอกเป็นปฏิกิริยาทางจิตวิทยาของ
ผู้หญิงจะรู้สึกแบบเจ็บจี๊ด

นี่ผมบอกอย่างนี้ขอนอกเรื่องหน่อย

จำได้ไหมว่าจริงแล้วเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นหมอช้างหมอรักอะไรก็ตาม

กำลังถูกราหูดีดออก

แต่ตอนดีดออกเขาบอกเหมือนกิ่งไม้

กิ่งก็จะไหวอ๋อก็คือโดนสั่นสะเทือน

จริงเหรอเขาสั่นสะเทือน
นะคนนั้นน่ะ พี่มดดำจะโดนดีดเท่าไหร่นางก็ไม่สนใจหรอก

คนบอกมีคนแบบแอบถามมาว่าแบบ

คนไหนผู้หญิงเยอะมากจริง ไม่รู้ใครเป็นใครเยอะมากอย่าถามหนู ข่าวนี้รถเมย์รอให้พี่รถเมย์มาแถลง แต่รถเมย์ถ่ายรูปมาไว้เยอะๆแล้วเดี๋ยวมาให้มดดำดู เอาไม่

โดนหลายเรื่องนะคือหนึ่งเรื่องน้องเพลง

ใจเริงอะนะเรื่องอะไรนะ เพลิง บุญเออผม ก็เคยเล่น พี่ขอโทษเมื่อกี้หนุ่มปัดไปโดนนม พี่ป่ะ ไม่โดนนะขอโทษ อืมเพลิงบุญ ใจเริง ไม่ไม่ ไม่แต่ เอาจริงๆนะ พี่เจนนี่เขาถึงเคยพูดตลอดไงว่าแบบเขาขยับตัวทำอะไรเขาก็ผิดหมดอะเออ อ่า เพลิง บุญตัวเองก็เคย เล่น ไม่ใช่เอ๊ะทำไมพี่ไม่รู้สึก อ่าเออตอน

อยากให้พี่เขามีความสุขให้เขาประสบความสำเร็จความรักนะพูดจริงนะ เออ อืมอืมอืม พี่ว่าเขาก็

เฮ้ยอย่ามาถามหนู

ใจเริงที่ว่าเด็ดแล้วอันนี้ก็เริงใจเหมือนกันเด็ดเหมือนกัน
แต่ว่าเดี๋ยวมันมีเมื่อไหร่แล้วค่อยว่ากัน

มีเรื่องมีเรื่องที่เป็นเรื่องมีที่มีประโยชน์หลายเรื่อง

วันนี้วันนี้ยังไม่มีค่ะ

แล้วทำไมเดี๋ยวนี้แพ้แปลกๆ ใช่

สิ่งที่เราคุยกันเมื่อกี้นี่นะสะเทือนวงการบันเทิงนะผมบอกเลย

ไม่ใช่
เขาคุยกันมาก่อนแล้ว คนถามหนูเยอะมากเลยเรื่องเมื่อวานน่ะ ลืมแล้ว
มันยังไม่มีการบอกเล่ามา

แล้วก็คนที่เคยสร้างนางขึ้นมาคนนี้

พูดมากสีน้อยสีอะไรของมันไม่ได้

พี่คุยกันไปแล้วแต่เมื่อกี้โอ้ย แหมเขา
กันตัวเองออกไปดีเหลือเกิน ไม่คุณผู้ชมเอาอย่างนี้
ตัวนะ เลยมดดำนะมันก็เขียนเขียนละเอียดมาก
แล้วมันก็ไม่ได้ดูเลยว่ากล้องกำลังงง

นั้นเขาก็มีส่งลูกน้องมาบอก

บอกว่าให้น้องมดดำไปเล่าต่อนะพี่ชอบ
โอ้โห มดดำคุณสมบัติ

แปลกใจอีกเอ้า ผมไม่แปลกใจฝ่ายหญิง

สาวฉุนจัดโดนจับขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอน

เว้นวักผิดนี่คือแบบความหมายเปลี่ยนเลยทีเดียว
สาวฉุนจัดนะฮะโดนจับขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอนนะครับ

ก็เลยประชดนะฮะโดยการทุบรถทิ้งซะเลย

นะฮะเมื่อวันที่ยี่สิบสองสิงหาที่ผ่านมา

ย้อนมาทางอ๋อถนนใหญ่อยู่

รถคันนี้นะ ตำรวจจับเลย

นี่นะฮะนี่นะครับก็คือ

ถีบแล้ว ไม่นี่คือเขาตั้งใจ
เอาไอ้พลั่วที่ตัก ที่ พลั่ว ตี

ตำรวจไม่คืน พอยัง

เอาอีก อ๋อคือ
ให้ตำรวจเลยอ๋อ โอ้โห เออเออ เออเออ เอาอีก ไปส่ง ไปส่งโรงเรียน เอา

ได้มีการโพสต์คลิปตัวเองถูกตำรวจจับ

ซึ่งเธอเองก็ยอมรับผิดนะคุณผู้ชมครับ

สุดท้ายก็เลยพังรถประชดซะเลย

ตีเองพังเองลงคลิปเอง

เป็นคนถ่ายเองพูดยั่วยุเอง

เราก็พูดขอรถคืนดี
แต่คนยืนยันคำเดียวว่ายึด

คุณไม่คุณไม่ถ่ายคลิป

ตอนที่ที่มีปัญหากันนะนะ

ป๊อปห้ามขับถนนใหญ่
ถ้าขับไม่ได้จะเอาไว้ทำไม

อีกอย่างคุณพูดอะไรกับเรากรุณารับด้วย

แรกก็บอกว่าสงสัยว่าทำไมตำรวจถึงไม่ออกใบสั่ง

ในการไปทำลายรถแบบนี้เลย

คือถ้าฟังแต่ต้นคือย้อนสอน

ผิดอันนี้เขายอมรับเขาผิดอันนี้เขายอมรับว่าเขาผิด

ใบสั่งแล้วก็เอารถคืนได้ใช่ไหม?

เอออะไรอย่างนี้นะเขาก็มองกันอย่างนั้น คือจะยึดรถเขา
ขอคืนไม่ได้เขาก็เลยโกรธเลย
คุณตำรวจนี่เจอเจอมอไซคย้อนสอน
พี่กลับจากเมืองกาลพี่เจอสิบล้อย้อนสอน

พี่ก็ขับไปแล้วถ้ามันไฟอะไรสาดเข้าตา
ฉันตอนกลางคืนด้วยไงเหมือนกับเขาไม่อยากอยู่

นี่ถ้าฉันขับแล้วเมามัวแบบว่า
พี่รถเมย์รู้ว่าใครคือแฟนใหม่พี่กึ้ง

แต่เรื่องบางเรื่องเรารู้จักเราก็ไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้หรอก

ริง ต้องให้อภัยเราด้วยนะ

ถามพี่มดดำ นอนไม่หลับ เดี๋ยวรอมดดำท่านผู้ชมรอมดดำ

นอนไม่หลับหลายปมเหลือเกินตอนนี้

สะเทือนวงการบอกเลย จริง ๆ ไม่ได้เลยเรื่องนี้เรื่องใหญ่ของวงการเลยนะจริงๆ
สกิลการเขียของเธอมากเลยเขายิ่งอยากรู้ใหญ่เลย
หนักมากตอนนี้เอามาดูอีกหนึ่งข่าวค่ะ
ในโลกโซเชียลตอนนี้ก็มีการแห่แชร์ภาพต้นไม้ใหญ่เลยนะคะ
มีผ้าผูกแบบว่ารอบเลย
แล้วก็มีพวงมาลัยบูชาแต่มันมีการสร้างห้องน้ำอยู่ล้อมรอบอะค่ะ
วัดโพบางคล้าอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทรา
คือต้นต้นต้นอะไรนะต้นโพเหรอ?

ล้อมต้นไม้ก็คือไม่อยากตัดต้นไม้ไงพี่ขา
ทำไมวัดต้องสร้างห้องน้ำคล่อมต้นไม้ใหญ่ล่ะ
รวมถึงชาวต่างชาติก็ได้ถ่ายภาพความน่าทึ่งของการปลูกสร้างอาคาร
โดยที่ไม่ตัดต้นไม้ที่ขึ้นกิดขวางก็มีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์อย่างที่บอกไว้
จนทำให้นักท่องเที่ยวสนใจในเรื่องราวดังกล่าวอย่างรวดเร็วค่ะ
นักท่องเที่ยวคงสะพรึงอยู่ว่าเอ๊ะต้นไม้คืออะไรอะไรแบบนี้
นายปรีชาบุภาริสกรรมการวัดโพบังคล้าฉะเชิงเซา
ก็บอกว่าต้นไม้ใหญ่ในห้องน้ำเป็นต้นมะขามค่ะ
ที่อยู่กับวัดมานานมีอายุกว่าห้าสิบปีมีขนาดใหญ่เกือบสองคนโอบ
สูงจากพื้นดินยอดประมาณยี่สิบห้าเมตร
ซึ่งวัดได้สร้างห้องน้ำบริเวณดังกล่าวจำนวน๑๐ห้อง
สำหรับรองรับนักท่องเที่ยวค่ะที่จะเข้ามาเที่ยวชมวัด
ในตอนแรกมีคนให้โค้นต้นมะขามทิ้ง
แต่เจ้าอาวาสและคณะสงฆ์ในวัดรู้สึกว่าเสียดายต้นมะขามใหญ่
อีกทั้งต้นมะขามดังกล่าวนั้นยังเป็นที่อยู่อาศัยของบรรดาค้างคาวแม่ไก่
จำนวนหลายพันตัวด้วยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของวัดโพบางคล้า นี่ไง
ผมไม่กล้าเข้านะอย่างเงี้ย พี่ไม่กล้าเข้า มีชุดมีชุดมาแก้บนชุดไทยมาแก้บน

กระดาษทิชชู่เช็ดก้นหน่อยไหมคะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเป็นแบบยื่นมือยาวมาอย่างเงี้ย อืม

คือต่างชาติต่างชาติรู้สึกแปลกแต่ว่าเวลาคนไทยมันเป็นความเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สงสัยว่าไม่มีที่เหลือจะสร้างห้องน้ำแล้วจริงใช่ไหมไม่งั้นคงไม่ทำอย่างนี้
ไม่หรอกเขาอาจจะรู้สึกเป็นเขาเรียกกุศโลบายอาจจะเป็นแบบว่าปลูกต้นไม้อยู่แล้วเวลาคนถ่ายปุ๊บได้ปุ๋ยลงไป โบราณ

แล้วต้นไม้ที่ศักดิ์สิทธิ์ไปอยู่ในห้องน้ำพี่ว่ามันก็แปลกนะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เกริ่นไว้เมื่อสักครู่นะคะเรื่องการแพ้
โทษนะครับเมื่อกี้เขาส่งมาบอกว่ารอมดดำมาเฉลย
ผมบอกเลยเรื่องนี้มดดำก็เฉลยไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องใหญ่จริง

นี่เหตุเกิดที่โรงเรียนที่อังกฤษนะคะ
เด็กชายวัยเก้าขวบชื่ออิสมาอิลอัชลาฟ
ซึ่งเป็นเด็กน่าจะเป็นเด็กมุสลิมนะครับ
เกิดอาการแพ้อาหารอย่างหนักหลังที่เจ้าหน้าที่ของอาหารเนี่ย
เสิร์ฟอาหารที่มีปลาซึ่งปกติเด็กคนนี้นะคะ
จะติดเข็มติดป้ายไว้ว่าห้ามห้ามห้ามให้ปลาห้ามให้ปลา
แต่ปรากฏว่าวันที่เขาไปกินเนี่ยไม่ได้ติด

เขาบอกว่าโรงเรียนนี้ตั้งอยู่ที่เมืองเบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษ
โดยที่อิสมาเอลไม่สามารถรับประทานอาหารได้เนี่ย
ตั้งหลายชนิดนะนอกจากปลาก็มีกีวี่
ผลิตภัณฑ์จากนมถั่วแล้วก็ทูน่าในน้ำเกลือลงทั้งปลา
แต่ทุกวันศุกร์เนี่ยทางโรงเรียนเขาจะจัด

ดังนั้นอาการแพ้ของเด็กชายน่าจะเกิดขึ้น

ที่เป็นข่าวเนี่ยแต่เขาก็ได้มีบันทึก

แต่วันนั้นก็ไม่ได้ติดไงโอ้ตายแล้วกุ้มใจจังเลย
เหมือนเขาบอกว่าระยะหลังเนี่ยพวกเขาไม่ได้ติดเข็มกัดอีกต่อไป

เนื่องจากทางโรงเรียนไม่ได้บังคับให้ติด

รับว่าเธอไม่ได้อ่านรายละเอียดครูผู้ปกครองเนี่ยนะคะ

และตอนที่เขาสั่งเมนูเธอก็ลืมถามเชฟว่าเขารับประทานได้หรือไม่

ล่าสุดทางด้านอุสมาอัญชาผู้ช่วยเชฟ

คือตอนนี้เขาก็เสียใจอย่างไรก็ตามพ่อแม่เด็ก
เผยในชั้นศาลว่าโรงเรียนเองนั่นแหละ

ให้ลูกเขาได้ แต่ไม่ ฉีด แต่ไม่ ฉีด

เนี่ยก็คือเป็นพี่ติ๊กกับไม่ใช่กับคิมเบอร์รี่แล้วนะคือไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีแต้วอะ

ต้องเมาสักครู่เดียวค่ะ
มันเป็นรูปแบบ นี่เอาอีกแล้วนะคะ

กินสิจะได้มีผู้ชายมาซบ

มาเรื่องของคุณมาริโอเมาเลอร์นะคะ
สักพักหนึ่งที่บอกว่าจะมีการถูกทับทามไปเล่นหนัง
ก็เลยมีกระแสดราม่าตามมาบอกว่าเอ๊ะ
ผู้จัดการส่วนตัวคุณลำไยเขาออกมาโพสต์ว่าทางลำไยเองเขาก็งานแน่นนะ
ไม่ใช่แค่คุณมาริโอเท่านั้นที่งานแน่น
แล้วจากนั้นเป็นใคร ต่อนะมีอีกเนี่ยเวียป่ะ เออแล้วก็เวี ยเวี ยก็ คิวไม่ ว่าง เออ ในนี้เขาไม่ ไป อีก เออคุณเวีย ก็งานเยอะไม่บางทีเขาถ่ายละครมันติดคิวกันอยู่แล้วยาวๆนะมันก็อาจจะไม่ว่างอย่าง เงี้ย เออไก่เกลียไก่เกลียเป็นตัวไก่เกลียให้ จนทำให้มีแฟนคลับบางส่วนเนี่ยไม่พอใจก็เข้าไป ไก่เกลีย เออ
คุณลำไยใหญ่เลยล่าสุดพอไปเจอคุณมา

โอกาสหน้าเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้ทำงานด้วยกันอีกถูกไหมล่ะ

คือทุกคนก็มีความเป็นมืออาชีพเหมือนกัน
ถ้าเราติดงานจริงเขาก็ต้องเข้าใจอยู่แล้ว

เพราะว่าถ้าคิวมันไม่ได้มันก็คือไม่ได้
ถามว่าเขามาเกาะกระแสเราดังหรือเปล่า

อย่าคิดแบบนั้นค่ะทุกคนมีแนวทางมีเส้นทางของตัวเอง

ไม่เอาครับมารักกันดีกว่า

ตอนนี้วางตัวใครนะแอนจี้เป็นนักร้องลูกทุ่งเหมือนกัน

ชื่ออะไรชื่อดังเลยอะแต่เขายังไม่เคยเล่นหนังชื่ออะไรวะ

วางตัวใหม่แต่ก็ไม่รู้ยังมีการเปลี่ยนแปลงจะไม่รู้จนกว่าจะเปิดกล้อง

ไม่เสีย ได้ค่ะได้ค่ะ ไม่ก็ไม่มีอะไรไม่ดีนี่

มาข่าวกุ๊บกิ๊บบ้างกุ๊บกิ๊บแจงเหตุคนมองน้องเป่าเป่านะฮะ
ค่าตัวโหดเกินไปนะครับเข้าใจนะครับว่าหากคิดว่าแพงเกินไปก็ไม่ต้องจ้าง
นี่ ไม่ผมพูดเอง เสียงนี้เลยเหรอ นี่ไงเห็นไหม
กุ๊บกิ๊บนะฮะเผยค่าตัวน้องเป่านะครับเป็นค่าตัวเด็กปกติ
ถ้าคิดว่าแพงเกินไปก็ไม่จำเป็นต้องมาจ้างนะครับไม่ซีเรียส
ตอนนี้นะครับมีงานติดต่อเข้ามาเยอะรับไว้ได้ไม่หมดจริง
ล่าสุดนะครับทางกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์เนี่ยนะฮะได้มีการออกมาเผยถึงเรื่องนี้นะครับ
เขาต้องการหลายอย่างบางทีตนเองก็ต้องขนญาติมาช่วยดูแล
ก็ต้องเอาเงินที่ได้เนี่ยไปจ่ายค่าเลี้ยงข้าวไปจ่ายค่าจ้าง ญาติใช่ไหม
แต่จริงแล้วเนี่ยค่าตัวของน้องเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าสมเหตุสมผลนะครับ
ถ้าแพงจริงเนี่ยเขาก็คงจะไม่เลือกใช้น้องนะครับ
ถ้าคนจ้างโอเคตนก็โอเค
แต่ถ้าเขาไม่โอเคก็ไม่เป็นไร
ถ้าคิดว่าแพงจนเข้าใจผิดและไม่จ้างก็ไม่เป็นไร
อีกอย่างตนก็ไม่ค่อยมีเวลาด้วย

เพราะทุกอย่างต้องเอาเป่าเป็นหลัก
ของคุณเวลาเขาติดต่อน้องมายูไปทำไมคุณไม่ค่อยให้
ไม่ใช่ไม่ให้อะก็ให้นะแต่ก็ดูที่นั่นด้วย

เจอคนเยอะ ดูงานด้วย

ทำไมเกรงใจกลัวว่าน้องจะทำงานไม่ได้เต็มที่อะไรอย่างนี้หรอพี่

เขาไม่ได้ให้ทำงานอะไรเยอะหรอกให้อุ้มไปโชว์
แต่มันเหนื่อยบางทีเราก็เหนื่อยนะ

คือเอาพูดกันตรงเลยแล้วกันผมไม่ไม่รู้นะ
บางทีผมแบบสมมุติพามายูไปออกงานไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

แบบลูกจะแบบมีเชื้อโรคมี

ก็เป็นไหมคะพี่ ไม่ให้ไปห้าง

ห้างประเทศไทยเนี่ยเสียงดังแล้วคนหายใจใส่ลูกเนี่ย

รู้ไหม หมอเนี่ยเขาบอกเลยนะ เขาคิดในแง่นี้เขาคิดในแง่นี้
ว่าจริงแล้วเด็กอายุยังไม่ถึงหนึ่งขวบ

เขาบอกที่ที่คนหายใจอยู่ในที่ที่จำกัดเนี่ย
ในที่ที่รวมเนี่ยเพราะว่าเด็กมันไม่ได้มีภูมิต้านทาน

พูดซะพูดซะ

เรื่องที่บอกว่าดั่งดวงหาฤทัย

คือมีข่าวออกมาแล้วว่าเป็น ติ๊กกับคิมใช่ไหมคะแล้วมีคนบอกว่าอ้าวแล้วถอดแต้วออกเหรอ เป็นคุณคิมเบอร์รี่
บอกว่าอย่าเรียกว่าถอดเลยดีกว่าเพราะเราเองตอนนี้มันการเริ่มต้นของการทำงาน
เป็นขั้นตอนของการ casting ช่องสามเขา cast แบบนี้นะเขาไม่ได้แบบว่าไป
สำหรับเรื่องนี้ถ้าจะดูกระแสหลักในอินเตอร์เน็ตหรือว่าข่าวที่ออกเป็นคิม
ก็คงเป็นอย่างนั้นแหละค่ะเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นการถอด
แต่ว่าเป็นคิมเล่นมากกว่าถามจริงว่าการวางตัวแต้วเป็นใคร

แต้วทราบว่าเป็นหนึ่งในคนที่มีกระแสอยู่ในนั้นว่ามีการวางตัว

คือตั้งแต่ต้นเนี่ยเขาจะบอกว่ามีสมมุติว่ามีคิมมีเต้ามีบางที่สมมุติเป็นอย่างนี้

บอกเล่นกับคิมเบอร์รี่ ตอนนี้รถเมย์เล่นละครกับติ๊กอยู่
นั่นไง อ่าแล้วก็ถามว่าแล้วแต้วเครียดไหมมีไหม

อะไรเลย ไม่ให้ดูเวอร์เก่ามิวอะ
ใช่หลานหลานหลานฉันเองลูกเพื่อนฉันเอง น้องมิวนิษฐา เออเรื่องนี้เขาเล่นด้วยนี่ มากเลย มิวนิษฐา ร้ายเลยเล่นเป็นน้องแต้วเลย เขาเขาเล่นเขาเล่นอยู่ฝั่ง เป็นราก พี่เหมียวเล่นด้วย เล่นรอบล่าสุดเนี่ยเวอร์ชันล่าสุด เขาเป็นราก พี่เคยเล่นเหรอ รากแตกเลย เป็นอีมินที่พี่พี่ที่ที่พี่อ้อยจิรวดีเคยเล่น พี่เล่นเป็นไง ไม่พี่
เลวเลยอะ ไม่ไม่ เล่นเล่นเป็นเจ้านายอะไรบ้าง อยากรู้แค่เนี้ย เป็นคุณเท้า
ที่ไม่ได้ โอเคคุณผู้ชมไปแล้ววันนี้ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะคะ